สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สดใหม่ ให้เยอะ ให้เยอะ
เอาละค่ะทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์เป็นถึงวันศุกร์นะคะ
ถ้าวันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็หกโมงครึ่งค่ะ

มีเรื่องราวดีอยากจะมาบอกคุณผู้ชมนะฮะ
ซึ่งคุณจะอยู่มุมไหนของโลกก็แล้วแต่ในช่วงเทศกาลปีใหม่
พร้อมของรางวัลจากเซเรเบตตี้คนดังอีกเพียบเลย
ให้ส่งหนุ่มให้ส่งคำอวยพรพร้อมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตามด้วยเบอร์โทรศัพท์
แน่นอนนะครับว่าสัญลักษณ์นะครับจะมีรูปร่างของขวัญต่างอยู่ด้วยนะครับ
จับทุกวันแจกทุกวันติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ในรายการเช้าข่าวชัดโซเชียลหรือชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์
วันนี้ข่าวใส่ไข่นะครับ เราจะมีแจกด้วยนะ เป็น gift voucher สองหมื่น สองหมื่นบาท แจกอะไรอะ สองหมื่นบาท แจกเลย สองหมื่น
นะฮะในในในช่วงรายการของเรา
เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของขวัญขึ้นปุ๊บคุณส่งเข้ามาคุณอาจจะเป็นผู้โชคดี เนี่ยอยู่นะมีอยู่เลยตอนนี้มีอยู่เลย กด นี่เลยไม่ยากเลยกดก็ได้ กดเลย กดเลยนะฮะ

พิธีกรกับผู้ร่วมงานที่ทำงานอยู่นี้ห้า
คุณมดดำก่อนที่คุณจะพูดเรื่องขอพูดข่าวนี้หน่อยได้ไหม

คุณพระผู้โดยสารอั้นไม่ไหวทิ้งบอม อึกลาง เอ็ม อาร์ ที

คนไทยกำลังขึ้นรถไฟฟ้าอยู่

นะฮะแล้วก็ปรากฏว่าปวดท้องอะน่าจะถ่ายใส่ถุง

คนกินข้าวอยู่อีบ้า พอหล่นดังแปะเสร็จปุ๊บมีคนไปเหยียบ ถุงแตก ถุงแตกเสร็จปุ๊บ เฮ้ย

ออกมา โอ้ shit be careful shit ว่า หลังจากนั้นก็ทุกคนก็ตลบอบอวนกันหมดเลย

เขาก็เลยบอกว่าน่าจะมีห้องน้ำหรือเปล่า
ตามสถานีหรือตามอะไรมีไหมตอนนี้มีไหม

ส่วนใหญ่มันก็แล้วแต่สถานีมันจะมีห้างสรรพสินค้า
หรืออะไรที่รองรับไว้แล้วแต่ถ้าสมมุติคุณออกไปคุณจะต้องซื้อตัว
เข้ามาใหม่พี่หนุ่มพอแล้วอีบ้าคนกินข้าวกัน บ้าบ้าอะไรอะแล้วยังไง ไม่เข้าใจอะ ถามจริง กัญชัย คือคนกินข้าวอยู่

อย่าไปกินสิผมปิดตรงนี้ไม่ให้อะดูเนี่ย

พระเอกของเราในวันนี้ทั้งวัน

วันนี้เป็นการแถลงผลงานรัฐบาลหนึ่งปีที่ผ่านมาด้วย

แล้วก็นี่คุณดูรูปนี้ ก่อนที่จะไป รูปไหนกัน อะนี่ นี่

คือท่านประยุทธ์จันโอชาหรือนายกตู่ของเราเนี่ยนะฮะ
แล้วก็หัวหน้าคอสชนำมีดอิโต้ปลอม
ที่ก่อนที่เขาจะเข้าประชุมคอรมอลเนี่ยก็มีนักแสดงเล่นพื้นบ้านกระตั้วแทงเสือ
มันเป็นการเล่นอย่างหนึ่งถูกต้องไหม ที่ใช้ประกอบเนี่ยคือมีดอันเนี้ย ถูกต้อง
เป็นที่ใช้ประกอบการแสดงมาประชาสัมพันธ์โครงการของขวัญปีใหม่
จากรัฐบาลไทยสู่ใจประชาชนนายกเอาดาบปลอมเนี่ยมาแกว่งเล่น
แกว่งมาฟันโชว์ก่อนที่จะเงื้อมีดเนี่ยไปหยอกล้อกับสื่อมวลชน
ที่นั่งชมอยู่ก็เป็นภาพที่หลายคนมีการแชร์กันเยอะเหลือเกิน
นะฮะก็ท่านนายกวันนี้แต่แน่นอนว่า
ไหนร้องเพลงคืนความสุขจง
แฟนคลับคุณเป็นแฟนคลับท่านนายกยังไงท่านคุณไม่ร้องไม่ได้

เราจะทำตามสัญญา
ขอเวลาอีกไม่นาน เออ
และแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา

แต่ท่านนายกบอกเลยฮะวันนี้ตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับ
เมื่อวานนี้ตอนบ่ายโมงครึ่งวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมเนี่ย
ที่ทำเนียบรัฐบาลภายหลังการประชุมคอรมอลเนี่ย
ท่านนายกได้ให้เจ้าหน้าที่กองงานโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย

ชื่อเพลงว่าเพราะเธอคือประเทศไทย

เป็นของขวัญในการคืนความสุข

จำได้เลยอะจำได้เลย

คุณอย่าลืมว่าเขายังไปเอาจับพิธีกรไปปรับทัศนคติ
เออผมไม่เกี่ยวผมก็พูดให้ฟังว่าชอบประชาชนชื่นชอบไง
ซึ่งเป็นของขวัญปีใหม่จาก ท่านนายกรัฐมนตรีอะเอา มาแล้วนี่นี่เพราะเธอคือประเทศไทย

ก็แต่งเอง เพลงแรกเขาแต่งเองนะ
เรียบเรียงโดยคุณวิเชียนตันติมนพันธ์
ทำนองนิพันตีสุรชัยทวินภัย

ที่เกิดมาเธอคือ

แล้วใครจะร้องอะ ไม่รู้ใครร้อง

แต่พูดถึงแกก็แกก็เก่งนะแกก็แต่งแต่งเพลงได้ ด้วยแต่งด้วยก็อ่าเพลงดีไง แล้วก็ที่เขียนเนื้อเพลงที่มีคำว่าชั้น มันจะมีคำว่าชั้นอยู่เยอะคุณดู ศิลปิน

มันจะมีกี่ชั้นเหมือนกันเนี่ยเพราะเธอนั้น
คือประเทศไทยชีวิตไม่จีรังแต่แผ่นดิน

จะยากเย็นแค่ไหนก็ไม่ท้อ
แต่มีเพียงสองมือกับหนึ่งลมหายใจ
พลังคงไม่พอจะสร้างฝันให้เป็นไป

ดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปฟัง หนึ่งฉันเองจะบ้าเหรอ

ฉันเนี่ยมันหมายถึงตัวนายกตู่หรือเปล่า
นายกตู่ก็อธิบายว่าไม่ใช่ฉันคนเดียว
แต่หมายถึงว่าประเทศไทยคนทุกคน
หมายถึงสู่มวลชนด้วยเพราะไม่รู้จะแต่งยังไง
จะเขียนว่าใจของสื่อก็ไม่ใช่
หากจะเป็นใจของคอรมอคอสชมันก็ไม่ใช่อีก
เป็นของคอรมอชุดนี้ก็ไม่ใช่

ไม่คล้องจองกันมันก็ต้องช
เสร็จยังอะจะเล่าตุ๊กแล้ว
เพราะทุกคนคือหนึ่งเดียวจะต้องเอาหัวใจลมหายใจ
เอาชีวิตมาช่วยกันคุณอย่าแทรกข่าวนายกตู่

เพราะเธอ คือจุดจุดจุดประเทศไทย มัน คือลม หายใจนะ

เป็นของขวัญจากนายกตู่ประยุทธ์จันโอชา

คือเจตนาของตนเนี่ยปีนึงเนี่ยจะแต่งเพลง

จะอารมณ์จะดีเลยวันนั้น เหรอ โอเคเอามาถึงเรื่องนี้บ้าง
นะฮะเรื่องของตุ๊กบ้างนะครับ

นะครับก็มีทางศิลปินแห่งชาติ

สุชาติสวัสดิ์ศรีผมอ่าน
นามสกุลผิดสุชาติสวัสดิ์ศรีนะฮะ

นี่นะฮะสุชาติสวัสดิ์ศรีนะครับ

ทางรัฐมนตรีนะครับกระทรวงเอ่อ

นางกรอบการวัฒนวรางกูลนะครับ
ก็บอกว่าดีใจนะฮะที่ชุดตุ๊กไทยแลนด

ประกวดมิสยูนิเวิร์สด้วยคะแนนโหวตอย่างถล่มทลาย

แล้วก็เป็นความสวยที่กันกรองจากความคิดจริง
ทำให้เห็นว่าประเทศไทยไม่หยุดพัฒนาทางความคิด

เข้าไปอยู่ในสายตาแล้วก็เป็นที่รู้จักของนานาประเทศมากขึ้นด้วย
แล้วก็เป็นผลดีกับการที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาในเมืองไทยด้วย
จำได้ไหมตอนนั้นมีคนบอกว่าถ้าเกิดชุดนี้ได้

ผมขอแนะนำให้ไปกินบนรถไฟฟ้า

พี่ม้าชุดนี้คุณคิดว่ายังไง
ส้มโอ ส้มโอเป็นคนออกแบบ

แล้วมะพร้าวล่ะมะพร้าวล่ะ
แล้วพูดถึงส้มโออยู่มะพร้าวก็ก้องเกียรติไง ส้มโอเป็นคนออกแบบ นั่นแหละคือส้มโอ ชุดชุดนี้ใครบอกส้มโอออกแบบ อ้าวแล้วน้องผู้ชายคนนั้นน่ะ อ๋อนั่นคือส้มโอใช่ไหม อ้าวส้มโอทำไมเป็นผู้ชายล่ะ ก็นางเป็นเก้งนาง
อาจารย์นางเป็นอาจารย์สอนแบบแฟชั่นดีไซน์ด้วย

เพราะนางเป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับแฟชั่นดีไซน์เลย
จะหนักไหม นางบอกไม่หนักนางหล่อด้วย เบาเท่ากับเสื้อผ้าเนี่ย ไม่หนัก หล่อ เป็นพลาสติกเออไม่หนัก
พลาสติกพ่น แต่ก็ยังถูกวิจารณ์ ถูกไหมฮะถูกวิจารณ์
ตามรสนิยมได้เลยแต่อย่างน้อยคนไทยด้วยกันเห็นคนไทยได้ไปประกวดเวทีระดับโลก
แถมมีลุ้นยิ่งกว่าปีไหนในรอบ สามสิบ ปีที่ผ่านมา ใจคอเนี่ยไม่คิดจะช่วยเชียร์กันหน่อยหรือไง
ให้ไม่คิดว่าจะเชียร์เนี่ยนะฮะไม่ต้องแช่งซ้ำก็ได้นี่อะไรแถมยังลากเอาเรื่อง การเมืองเข้าไปด้วย
แต่ก่อนอภัสราก็จะมีคุณอำมาราอัศวนนท์ก่อนคุณอำมาราก็คืออาจารย์ส

รุ่นพี่พี่ รุ่นพี่ดิฉันค่ะแกเจ็ดสิบกันแล้วนะ

ใส่ชุดไทยของของอภัสรานี่จะเป็นชุดไทยประยุกต์

แล้วก็ข้างล่างก็เป็นจีบหน้านางพอต่อมา
ก็คุณคุณจีรนันก็เป็นชุดไทยรู้สึกจะเป็นไทยเรือนต้น
ไม่ได้สักทีพอวันแสงเดือนแม้นวงไป
ตอนที่ใส่เดือนแม่วงไปผลปรากฏว่าใส่ชุดลางละครลำตัวนาง
ได้ที่หนึ่งเลย มันออกแนวแนวแบบว่าแนวสะพรึง มันต้องออกแนวแฟนตาซี
เพราะว่าทุกชุดเห็นไหมพี่แม้กระทั่งพม่าแม้กระทั่งพม่าปีนี้เอาเป็นเจดีเจเดอร์อะไรมาใส่ไว้กับตัวเต็มไปหมดเลย
ไม่กะเหลี่ยงพม่าเป็นกะเหลี่ยงแต่ว่าแต่ว่ารู้สึก อินโดนีเซียเป็นโหดอกไม้ อะไรนั่นแหละ
และฉันขอถามคำนึงเรามีชุดไทยประจำชาติ

นี่แต่เขาบอกหวยแตกนะเขาบอก แล้วเนี่ยแล้วนี่ขอโทษ
ทุกวันศุกร์ไปไหนอะเดี๋ยวก่อนทุกวันศุกร์ไปไหนแล้ว
ทุกวันศุกร์ทุกคนจะให้ลนลงใส่ชุดไทยใส่นุ่งผ้าถุงกัน
ไหนอะอยู่ไหนอะ ใส่อยู่ได้แค่ เดือน มดดำ
คุณมดดำต้องใส่เป็นชุดไทยใส่เป็นเตี่ยวแดง
อีบ้า นั่นเดินไปออกรบแล้วนุ่งเตียวแดง
ถอดเสื้อ เฮ้ยนุ่งเตี่ยวนี่มันจะไปตัดหัวแล้ว เออ
คุณต้องนุ่งอย่างนั้นเลยแล้วก็ถอดเสื้อเดินเป็นเด็กสมบูรณ

แล้วก็มาอีกทีเป็นชุดไทยที่เป็นแบบว่าไทยประยุกต์นิดหนึ่งแต่เป็นสบายเฉียง

ถ้าใจจากกินนี่ต้องห่มสบายแล้วก็ปักเลื่อมแล้วก็เป็นแบบมีแขน

ข่าวว่าก็คือฉายาของดาราในวงการบันเทิง
ซึ่งเป็นประจำทุกปีในช่วงปลายปี
ที่บรรดาผู้สื่อข่าวสายบันเทิงเนี่ย
ก็ตั้งฉายาดาราเอาไว้หมดเลยทุกอย่างเลย
ก็จะเป็นดาราที่เรียกได้ว่า
กำลังแบบว่าฮอตฮิตกันอยู่มีกระแสกันแบบสุดลิดสุดเด็ด

เมื่อก่อนก็มีนะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว

กิ๊บนะกับบี้นะฮะ

ล้างท้องร้อง

คุณเจนนี่เข้ามาเป็นปีที่สี่แล้วนะ

จำได้ไหม ส่วนคุณโตโน่พ่อไม้คลายมน ปีที่แล้วก็ได้นะ พี่เอชอบสวัสดิ์ คลายมน ว่า

เออ แล้วรีบคว้าแล้วรีบมีเมียแล้วแป๊บเดียวยังไม่ทันไร ใช่ไหม

ลูกเพื่อนพี่ พ่อเขาเป็นเพื่อนพี่

จิ้นฟินไม่ลงส่วนพอสเด็กเธอ

พระเอกสามชั้นคงอ้วน โดมปกรณ์ลำหล่อช้างลาก

แต่แพนเค้กอันนี้เราไปดูนะฮะ
แพนเค้ก soft สุดเลยอะ เราไปดูนี่
ก็ดาราทั้งหมดที่ถูกตั้งฉายามาเข้ามาเปิดใจกัน
เราก็ไปถามเขาเลยบอกว่ามีความรู้สึกยังไง
แต่ว่าไม่รู้ว่าฟรีแลนซ์มองในมุมไหนคะ
ส่วนตัวก็โอเคนะคะยังเหมือนเดิมค่ะ
แล้วถ้ามีโอกาสพร้อมช่วยงานนะ
แล้วก็ความสุขที่ได้ทำมันเป็นความสุขทีเดียวนะคะ
ถ้าถามว่างงกับที่มาของฟรีแลนซ์หรือไม่
ส่วนตัวก็งงนิดหน่อยค่ะ

เพราะว่าตนนี้กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในปีต่อไปนะคะ
หรือกิจกรรมในการช่วยเหลือเสมอ
ก็ยังทำอยู่นะมันเป็นมุมที่ดีค่ะ

ขอบคุณนะคะที่น่ารักนะ
แล้วก็นึกถึงแพนทุกปีเลยนะคะ
จริงแล้วมีคนที่เข้าไปเข้ารอบอีกหลายคนมาก

ตอนนั้นมีเป็นนางพญาบนหิ้งอะไรอย่างนั้น
วันนั้นมาเปล่าเขาบอกให้ฉันตั้งฉายานใหม่
แล้วรู้ไหมพี่ว่าว่าใน ก็ก็ตรงอย่างนี้เหมือนกัน มีคนพูดเหมือนกัน ฉันพูดไป นี่ฉันก็ไม่
คิดอย่างนั้นนะฉันเอาเล่นขำ
พูดเล่นวันนั้น โตโน่ก็ออกมาบอกว่าปีนี้
ฉายาที่ได้รับถือว่ายังเบากว่าที่ผ่านมานะสำหรับตนเนี่ยนะคะก็คิดว่าไม่ได้คิดอะไรมาก
ขอบคุณสื่อมวลชนที่ยังให้ความสนใจแล้วก็นึกถึงอยู่ทุกวันนี้
กุ๊บกิ๊บสิอยากแต่งนะกุ๊บกิ๊บบอกว่าก็น่ารักดีอะมันก็มันก็เหมาะกับคู่ของเราอะ
ก็ตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะแรงกว่านี้ด้วยซ้ำแต่ก็ยอมรับว่านะความรักของเรามันก็เร็วไปจริงอะเนาะ
ทั้งระยะเวลาคบงานแต่งท้องมันเร็วไปหมดเลยเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งก็จะเร็ว มกราแต่ง
แล้วเอาอีกแล้วกัน เอาอีกแล้ว นี่ไงกระเทยซ่า ล้างบ่อปลา โธ่ อีเก้ง
กระเทยซาเล้ง โถอีเก้งหนุ่มมีลูกแล้วฮอร์โมน
ล้างบ่อปลา สามร้อยบาท โอ้โห

มดดำตกแหน่ ตกแหน่อะไร
เมื่อก่อนเขานี่ไงที่กรทมเมื่อก่อนเกม

วันดีคืนดีฉันก็ไปกับเพื่อนลูกน้องลูกสาว
มันอึมครึมมันนึกว่าสนามย่านึกว่าสนามย่าวิ่งไล่ผู้ชาย
ตรงท่อท่อไอ้บ่อท่อน้ำทิ้งก่อน
แล้วขึ้นรถไอ้รถแท็กซี่ก็ไม่มีใครรับจะมานั่งมาบอกคุณ แหนเต็มตัว ม ดดำตกแหนอันนี้

แตงโมลูกสาวดิฉันนะเขาบอกว่า
ส่วนตัวก็ไม่อยากที่จะพูดเรื่องในอดีตเลยค่ะ

อ๋อเหรอ โอเคพักเบรกไปคิดเอาเองนะครับ
ช่วงหน้ามาอัปเดตอาการคุณปอกันนะครับเดี๋ยวกลับมาฮะ